สวัสดีครับ

ครอบครัวของน้องไก่จากจังหวัดตากนั้น

ต่อลมหายใจให้กับลูกน้อยได้มากน้อยเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ

ถึงหนึ่งล้านบาท

ผมว่ารอช่วงนี้กันแน่

ให้ได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดให้ได้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่องความรู้ทั่วไปเด็กปฐมครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เราเคารพทงชาติเวลาใด

น้องนัทเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

ซึ่งเป็นคำตอบที่ ถ้าถูกข้อแรกก็ ห้าพัน บาท มาเอาใจช่วยถูกหรือไม่ถูก ถูกครับ การที่เคารพ

จังหวัดใดต่อไปนี้มีพื้นที่ใหญ่กว่าจังหวัดตาก

ตาเดือนเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ

จังหวัดตากนั้นเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่
เป็นลำดับที่สี่ของประเทศไทยเลย
คือมีพื้นที่มากกว่า

ส่วนจังหวัดในตัวเลือกนะครับ
ที่มีพื้นที่ใหญ่กว่าจังหวัดตากนั้น

ซึ่งมีพื้นที่นะครับ

ตอนนี้ครอบครัวของน้องไก่จากจังหวัดตาก
ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

คำสิง คว้าเหรียญทองในโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยชนะนักมวยจากประ
เทศอะไร ตัวเลือกที่สี่ครับคาซั
สถานครับ ตวีเลือกตอบตัวเลือกที่สี่คาซักสถาน

และเราไปลุ้นเงินล้านกันได้ในข้อต่อไปเลยนะครับ

สมรักคำสิงคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์ของประเทศนะครับ
โอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่แอตแลนตาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
โดยชนะ เซราฟิมโทโดลอฟนะครับจากบัลแกเรียครับ
ด้วยคะแนนแปดต่อห้า
เหลืออีกข้อเดียวข้อสุดท้าย
เรายังมีโอกาสลุ้นเงินแสนกัน

เรื่องละครดัง
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
บ้านทรายทองในยุคที่มนฤดียมาภัย

ดาราชายคนใดรับบทเป็นชายกลาง

น้องไก่เลือกตอบตัวเลือกที่สาม

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

ว่าตอนนี้ครอบครัวของน้องไก่จากจังหวัดตากนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทครับ

ค่าเดินทางค่าเสียเวลาให้กับน้องต่างหากนะครับ
เงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยหนูจะเอาไปทำอะไรก่อน

เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกครับว่ายังไม่ได้เปลี่ยนสายยาง ที่สมองน้องเริ่มมีอาการ
บวมขึ้นมาแล้ว ก็คงต้องใช้ตรงนี้ก่อนใช่ไหมลูก
นะช่วยกันยื้อชีวิตกันเอาไว้แล้วก็ดูแลกันไปก่อน
หลังจากที่ครอบครัวของน้องไก่ได้มาร่วมรายการเกมต่อชีวิต
เพื่อนำเงินไปรักษาน้องเกรซลูกสาวที่พิการ
หวังให้แก้วตาดวงใจดวงนี้อยู่กับครอบครัวได้นานที่สุด
ตอนนี้น้องเกรซได้จากไปอย่างสงบแล้วเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเงินรางวัลที่ทางครอบครัวได้รับนั้น
ก็ได้นำไปรักษาน้องเกรซจนห้วงสุดท้ายของชีวิต
รายการเกมต่อชีวิตขอแสดงความเสียใจและอาลัย
กับการจากไปของน้องเกรซด้วยนะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านเจอครอบครัวหนึ่งครอบครัวใดที่เขามีวิกฤตชีวิตจริงนะครับ
นิ่งดูดายนะครับเพราะว่าบางคนนี้ไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับทางรายการเราได้นะครับ
ก็ให้คุณได้เป็นโอกาสช่วยเหลือให้ครอบครัวของพวกเขาเหล่านั้นนะครับ
ได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากโดยการส่งเรื่องราวของคุณหรือพวกเขาเหล่านั้นนะครับ
มาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิตครับ

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิตวันนี้

วันนี้ก็มารายการเกมต่อชีวิตก็ดีใจมากค่ะ
ที่ได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
ก็จะเก็บไว้พาน้องไปหาหมอค่ะ
พาน้องรักษาตัวต่อไปค่ะ
เพื่อน้องจะได้อยู่กับครอบครัวและแม่ไปนานๆค่ะ

สวัสดีครับ